คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
ให้ดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เพราะว่าคลิปนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอามาโพสต์เองนะครับ
ว่ามึงเก็บมาให้กู มึงเก็บมึงเก็บ พี่ใจเย็นพี่ ฮะ เซเซเซ เอาเอา ไป ไป เอาไป ดูสิ หยุดหยุดหยุดหยุดหยุด เอาใช่ไหม ใส่ไว้ ใส่ไว้ใส่ไว้

เอาอ้อมหลังอ้อมหน้ามันสู้ได้เด้เอาหลังเอาหลัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น

เออ นะ
อันนี้นะครับเหรียญมีสองด้านตามีสองข้าง
ต่างคนต่างก็มีมุมมองที่ต่างกันนะฮะ
เพราะว่ากู้ภัยเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
แล้วก็อยากจะบอกประชาชนอยากจะบอกทุกคน

ซึ่งเป็นกู้ภัยที่อุดรธานีเนี่ย
เอามาโพสต์แล้วบอกว่ารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต

แต่ที่โพสต์ไว้นะครับก็โพสต์ว่าเนี่ยฮะ
เหรียญต่างมุมมองเหตุซึ่งหน้าแบบนี้กับการป้องปราม
เพื่อไม่ให้เหตุมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
ถือว่าทำได้ดีนะรักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตนะครับ
เป็นเหตุชายคลุ้มคลั่งอารวาสทุบรถข้างโรงเรียนหมากแข้ง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไหวพลิบดีมากนะครับ
จากผู้อารวาสเหมือนจะเข้าไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่
ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการถูกทำร้ายของเจ้าหน้าที่เอง
ทางเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจึงได้ชาร์จ
แล้วก็รุมจับไว้แบบนี้เพื่อสงบสติอารมณ์
โดยปกติเราจะไม่ทำเพราะเหมือนไม่ใช่หน้าที่ในการจับกลุ่ม
ไม่ใช่หน้าที่ของกู้ภัยนะครับไม่ใช่หน้าที่ที่จำเป็น
แต่ครั้งนี้เราต้องทำเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ
บอกก็ทำถูกทุกคนมีสติแล้วก็พร้อมที่จะตัดสินใจนะครับ
แต่บางคนก็บอกเดี๋ยวโลกสวยก็จะมากันอีกแล้ว
หาว่าเอ๊ะทำไมกู้ภัยไม่รอตำรวจทำไมกู้ภัยต้องไปรุมจับกลุ่มเขาเองนะครับ
บางคนก็บอกมีสมเหตุสมผลแล้วนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงจังหวะที่ทุกคนต้องตัดสินใจนะครับ
แล้วก็ต้องชาร์จเพื่อให้เกิดความสงบสติอารมณ์
ภัยเขาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เองแล้วมาชี้แจง
อยากให้คนเข้าใจว่าหน้าที่นะครับแล้วก็เผชิญเหตุซึ่งหน้ามันเป็นอย่างไร
ส่วนเรื่องของประโยคที่เขาบอกนะฮะบอกว่ารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต

มันคืออุดมคติของตำรวจซึ่งมีเก้าข้อในการป้องปราม
อย่างเช่นเคารพหน้าที่ปรานีต่อประชาชน
ทนความเจ็บใจอะไรแล้วก็ดำรงตนในยุติธรรม
กระทำด้วยปัญญาและรักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
คือถ้ามีความประมาทเท่ากับศูนย์เสียชีวิต
ดังนั้นเราต้องตั้งตนไม่ประมาทนะฮะอันนี้เป็นอุดมคติของเขานะฮะ
เราจะเห็นประโยคนี้โพสต์กันบ่อยในการทำหน้าที่ของตำรวจนะฮะ